ที่เตือนแล้วเตือนอีกและต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับกรณีรับจ้างเปิดบัญชี
คือชาวบ้านที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริง
นี่ค่ะมีล่าสุดนะคะที่ปฐุมธานี
ชาวบ้านกว่าสี่สิบคนเลยนะคุณผู้ชม

เพราะว่าโดนเพื่อนบ้านคนนึงเนี่ยหลอกให้เปิดบัญชี
เงินนี้ก็ไม่ได้ว่าเยอะเลยนะ ห้าร้อยบาท ไม่เยอะเลย
ที่สำคัญได้เงินไม่เยอะแค่ห้าร้อยบาทแล้ว

โดนแจ้งจับข้อหาร่วมกันช่อกงทรัพย์ไปอีก
เดี๋ยวนี้ทุกแบงค์เขาก็ติดไว้ทุกจุดนะ

การรับจ้างเปิดบัญชีเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอะไร
แม้คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จริงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่การที่คุณรับจ้างเปิดบัญชีให้คนอื่นนั่นผิดแล้วนะคะ

นางสำรวยบุญช่วยเล่าให้ฟังเลยค่ะบอกว่า
กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอ้โห กลางปี ห้าแปด เลยนะ ย้อนกลับไป
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งมาชักชวนเธอบอกว่า

ชาวบ้านในชุมชนเขาก็เออหลงเชื่อทำง่ายเองก็ได้เงินห้าร้อยแล้ว
ก็แห่กันไปเปิดค่ะกว่าสี่สิบคนเลย

ไม่มีใครรู้เลยว่า ห้าร้อย บาทนี้
บัญชีที่เปิดไปนี้จะถูกนำไปใช้ในการช่อโกง
จนกระทั่งเธอและชาวบ้านในพื้นที่รวมสามคน
ถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันช่อโกง
ทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
บอกว่ามาจ้างเปิดบัญชี แล้วก็ ไปทำอะไรก็ใหม่
ไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ อืม

นางสำรวยคนนี้เป็นหนึ่งในสามที่โดนนะคะ เรื่องที่โดนที่บอกว่าโดนคดีฉ้อโกงห้าแสนเนี่ย ครับ
คือเธอถูกจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ไปขึ้นศาลที่จังหวัดสระแก้วในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ข้อหาก็คือร่วมกันช่อกงทรัพย์ โดยคดีเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆคือ หก กรกฎาคม ปี สองพันห้า
มีคนร้ายโทรศัพท์เข้าไปที่เหยื่อผู้เสียหายบอกว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตนะจะถูกอายัดเงินบัญชีทั้งหมด
และถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินในบัตรเครดิตแปลว่าคุณต้องถูกคนร้ายนำข้อมูลไปใช้จนเป็นหนี้บัตรเครดิตแน่ๆเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่กองปราบ แล้วก็ให้คุณเนี่ยโอนเงินจากบัญชีหนึ่งไปไว้อีกบัญชีหนึ่งซึ่งก็เป็นบัญชีของคนร้ายนั่นแหละ
นี่คือพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์เลย
ก็พฤติกรรมตามปกติของมันเลยแหละไอ้พวกนี้
หลอกลวงเป็นหนี้บัตรเครดิตบ้างมีเรื่องเกี่ยวกับสารบ้าง
หลายอย่างเนี่ยนะปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่

โอนเงินจากบัญชีนึงไปบัญชีนึงตามที่เขาบอกไปเนี่ย

สุดท้ายจับได้ว่าโดนมิจฉาชีพหลอกก็เลยไปแจ้งความ
แจ้งความไปแจ้งความมา
ร้อยตำรวจเอกพานุวัฒน์ฮารังศรี
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต

ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าบัญชี

ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาไปเปิดทิ้งเอาไว้ที่ธนาคาร

เขาก็เลยบอกว่าไปแจ้งความซะนะ

แล้วก็ไปอายัดบัญชีที่ตัวเองเปิดที่ธนาคาร

ก็ป้าสำรวยรับจ้างเปิดบัญชีให้เขาตอนปีห้าแปด

แสดงว่ามันได้มาปุ๊บมันไปทำเลย
ถูกก็เนี่ยขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะก็

จำไว้นะคุณผู้ชมถ้าเราจะไปเปิดบัญชี
และไม่ได้ใช้เองต่อให้เปิดให้เพื่อน